ทุกผู้ชมครับนครนายกนะฮะหนุ่มสี่คนเขานั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันเนี่ยแม่
เหตุเกิดเพราะว่าเรื่องศักยันต์จริง
คุยกันไปคุยกันมาเขาก็เหมือนกับถามกันว่าเออสำนักใครจะเหนียวกว่ากัน
สุดท้ายได้ลองกันจริงนะฮะ
สาหัสด้วยเจ็บด้วยนี่ยุ่งเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
นี่ช่วงเที่ยงนะไม่ใช่เที่ยงคืนเลยนะเที่ยงวันนี่แหละ
เมื่อวานนี้นะครับนี่คือถนนสายบ้านใหญ่ประชาเกษมนะครับ
ในพื้นที่หมู่แปดตะบนสาลิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
นี่ผู้ชายสองคนนี้เห็นไหมฮะ มีมีดไปด้วยนะ

จอดหน้าร้านอาหารตามสั่งคนซ้อนเนี่ยถือไม้นะฮะไม้ขนาดใหญ่แล้วก็มีดด้วย
แล้วพากันขี่รถเข้าไปคล้ายกับ จะไปมีเรื่องกับคู่กรณี
ก่อนที่จะขี่ออกไปทางเดิม
เพราะว่าด้านในเนี่ยกล้องมันไม่เห็นเห็นหน้าร้านตรงนี้นะครับ
สักพักนึงจะมีกระบะสีแดงขับมาอย่างเร็ว
แล้วไปกลับรถที่ป้ายวัดเกาะทอง
ก่อนที่จะเร่งเครื่องตามจักรยานยนต์ไปอย่างรวดเร็ว
เดี๋ยวดูนะฮะตอนกลับรถเสร็จ นี่ไป
ควันดำเลยเห็นไหมฮะโอ้โหนี่
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ คือแถวแถวใกล้ใกล้กล้องวงจรปิด
ตรงนี้นี่แหละมันเกิดเหตุการณ์คือฝ่ายขี่จักรยานยนต์เนี่ยไล่ฟัน
คนขับรถกระบะนะฟันเข้าแขนนะฮะ คนขับรถกระบะนี่ก็ขับรถไล่
ชนจักรยานยนต์ มีคนบาดเจ็บตอนนี้เนี่ยนะฮะเจ็บสาหัสคนหนึ่ง ชื่อ
นายบรรทมสุขใจชื่อเล่นชื่อออฟอายุสามสิบห้าปี นี่เป็นคนซ้อนจักรยาน
ยนต์นะฮะ ปอดฉีกซี่โครงหักขาหักอีกสองท่อน กระดูกคอก็หัก
ซึ่งออฟเนี่ยเขามีรอยสักที่แขนที่ขาที่หลังนี่สักเสือ
เพ่นนะ หน้าอกนี่มียันห้าแถว อีกคนนึงที่บาดเจ็บนะครับ ชื่อ
นายสอนชัยสกลธวัฒน์อายุสี่สิบสี่ชื่อเล่นชื่อสอน นี่คนนี้คือคน
จักรยานยนต์นะฮะมีแผลถลอกที่แผ่นหลังแล้วก็ข้อเท้ากับ
ศีรษะแตกนะครับ ในที่เกิดเหตุมีจักรยานยนต์จอดล้มอยู่ริม
ถนนคันหนึ่งนะครับแล้วก็มีกระบะอีซูซูสีแดงนี่หมายเลข
ทะเบียนบอยไม้กไก่สี่แปดเก้าห้านครนายกเสียหลักตกข้างทางอยู่นี่คัน
นี้นี่คันนี้นะฮะแต่ไม่เจอคนขับนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเห็นคนขับเนี่ยพอรถเสียหลักตกข้างทางก็วิ่ง

เจ้าหน้าที่มาถึงก็หาตัวไม่เจอแล้วแต่มีมีดดาบอยู่
เล่มอ่า โอ้โหนี่ฮะ ดูสิ เอาไปพิสูจน์กัน โอ้โห เบลอเลย
ว่ายันสำนักใครจะเหนียวกว่ากัน คือเรื่องความเชื่อศักยันต์หนัง
เหนียวอันนี้เราเข้าใจเนอะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่มาท้า
กันแบบนี้ไม่ได้อะ เห็นไหม สุดท้ายเนี่ย จักรยานยนต์ไปไล่ฟันกระบะกระบะ
ก็เลยขับไล่ชนจักรยานยนต์ สุดท้ายเลยเจ็บกันเนี่ย ไม่รู้ใคร
เหนียวไม่เหนียวก็เจ็บกันหมดแล้วฮะ ทุกผู้ชมครับวันนี้
คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปหน่อยนะ
ไปดูว่าเออมันยังไงกันเริ่มตั้งแต่จุดเกิดเหตุก่อนเลยนะ
จุดเริ่มต้นแห่งการวิวาทเนี่ยแล้วก็ไล่ฟันกันเนี่ยเริ่มจาก
หน้าร้านเสริมสวยใกล้กับร้านอาหารนะครับแถวพื้นที่หมู่๘
ตะบนสาลิกา ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนี่ร้านตัดผมชายตรงนี้นะฮะ
คือทางเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าออฟกับสอนเนี่ยนะเขานั่ง
ดื่มกันอยู่ที่หน้าร้านของเธอ จากนั้นมีรถกระบะขับกันมา
คน เจ้าของรถกระบะเนี่ย เขามาย้อมมาสระผม ส่วนลูกน้องอีก
คนนั่งดื่มเหล้า เพื่อรอนะเจ้าของรถกระบะ ก็ดื่มกับออฟ
แล้วก็สอนนั่นแหละ ฝ่ายจักรยานยนต์สองคน แล้วได้ยินเสียงเขา
เหมือนเขาเถียงกันอะเถียงมีปากเสียงกันว่า ไปศักยันต์เนี่ย
ยันที่ศักดิ์กันอยู่เนี่ยของใครเหนียวใครไม่เหนียว นั่งดื่ม
กันไปดื่มกันมาคงแบบโอ้โหศักดิ์กันทั้งนั้น ออฟนี่เขา
เปิดเสื้อโชว์นี่เลยนะข้างหลังเลยนะคุณเข็มมาสอน
แต่อีกฝั่งนึงเนี่ยเขาไม่ยอมบอกว่าสำนักของอีกฝั่งนึงเนี่ยเขาเขาศักดิ์ที่ไหนเหนียวไม่เหนียวแบบไหนอะไรยังไง
คือเขาเถียงกันว่า คือใครเหนียวกว่าใคร สุดท้ายเนี่ยเสียงมันดังมากขึ้น
ตัวเจ้าของร้านกับเจ้าของรถกระบะเนี่ยก็เลยมาบอกบอกให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยแยกย้ายกันนะ
เกรงใจคนอื่นหน่อยนี่เถียงกันแบบเสียงดังลั่นไปหมด แล้วในออฟ ก็เอามิดดาบเนี่ย
ตรงไปหาคู่กรณีที่ยังอยู่ที่หน้าร้าน แล้วไปฟันเขา นะหนึ่งในคู่กรณีเนี่ย
ที่โดนฟันครั้งแรกเนี่ย ฟันไม่โดนนะฮะ ออฟก็เลยฟันซ้ำอีก
พอฟันเขาอีกทีนึงก็ขี่รถหนีคู่กรณีที่ถูกฟันก็เลยขับรถกระบะขึ้นรถกระบะ
แล้วก็ขับไล่ตามเลย
เขาก็เถียงกันเสียงดังขึ้นเสียงดังขึ้น ข้าเก่ง ข้าก็เก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็เสียงดังขึ้นคนขับมอเตอร์ไซค์นี่มาก่อนถือมีดมาคนชื่อออฟถือมีดมาก่อน
เดินไปฟันเขาเลยแล้วก็ตกใจเลยค่ะแล้วกำลังสระผมอยู่
แล้วก็ฟันคือมันฟันพร้อม ปุ๊บทีนึงไม่โดนครั้งที่สองโดนตก
เราก็กลัวเรากลัวเขาจะมาตายที่นี่นะพวกนี้
ตกใจแบบเลือดจะมานองที่นี่แล้ว
นี่คุณพี่บอกรีบสระผมให้เจ้าของรถกระบะลูกพี่เขาเลย
ลูกน้องนั่งดื่มเหล้ารอลูกพี่เนี่ยเจออีกฝั่งนึงเนี่ย
ออฟนี่เขามีเสือเพ่นเขาบอกของเขาเหนียวมาก
อีกฝั่งไม่ยอมบอกของเขาเหนียวกว่า
นี่ฮะทุกผู้ชมครับเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับตอนที่รถกระบะ
ลูกน้องของเจ้าของรถเนี่ยเขาขับไล่ตามจักรยานยนต์ของออฟกับสอน
ห่างจากจุดแรกที่วิวาดกันเนี่ยเกือบหนึ่งกิโล เห็นไหมขับอย่างเร็ว
นี่จักรยานยนต์มาแล้วนี่ออฟกับสอนฟันเขาแล้วขี่หนีกระบะถูกฟันขับไล่ตาม
โอ้โห เห็นไหมฮะ ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าช่วงเที่ยงครึ่งเมื่อวานนี้
ปลูกต้นไม้อยู่ที่บ้าน แล้วมีเสียงดังมากเหมือนกับรถชนกัน
ก็เลยวิ่งออกมาดูพบว่ามีคนนอนเจ็บบนถนนอยู่สองคน
แล้วจักรยานยนต์กับกระบะเนี่ย ห่างจากคนเจ็บเกือบร้อยเมตรนะ
กระเด็นกระดอนไปอยู่ข้างทางแบบนี้หมดนะครับ แล้วตำรวจก็มา ค่ะ
เราไปที่บ้านของคนเจ็บนะฮะ บ้านของสอนนะ สอน สอนนี่บอกว่า
เขาได้ชวนออฟเนี่ยไปนั่งดื่มเหล้า ที่ร้านส้มตำ
แล้วก็มาต่อกันที่หน้าร้านตัดผม นั่งดื่มกันอยู่
แล้วคู่กรณีเนี่ยที่เขามากับรถกระบะเนี่ยแล้วลูกพี่เขาไปสระผมอะ
ย้อมผมเขามาขอนั่งดื่มด้วยแล้วก็เถียงกัน
เพราะว่าออฟเนี่ยเขาศักดิ์ ก็เลยเถียงกันเรื่องลายศักยันต์
หรือว่าความหนังเหนียวอะไรพวกนี้นะความขลังของลายศักดิ์
ตอนนั้นสอนบอกผมก็ชวนออฟกลับแล้วนะ นี่คือสอนนะฮะท่านผู้ชมครับ
สอนบอกผมชวนออฟกลับแล้วนะ แต่กระบะคันสีแดงเนี่ยเขาขับตามมา
อฟนี่เห็นท่าไม่ดีก็เลยแวะเอามิดดาบกับเอาไม้ที่บ้าน
แล้วก็ขี่รถเนี่ยกลับกันออกไปแต่ทางคู่กรณีเนี่ยขับตาม
ตอนแรกเนี่ยขับตามมาแบบโอ้โหติดติดเลย
ออฟก็เลยต้องฟันใส่คู่กรณีไปสองครั้ง สอนก็เลยขี่รถพาหนีต่อ
อีกฝั่งก็ขับไล่ตามมาชนเขาบอกเขาสลบทั้งคู่เลยนะ
จักรยานยนต์เนี่ยออฟกับสอนเนี่ยเขาบอกเขาสลบกันไปทั้งคู่เลย
สอนบอกโอ้โหผมนี่แบบกลายเป็นติดร่างแหไปด้วยเลยอะ นี่แผลที่หลังนี่เห็นไหมถูกรถไล่ชนนะ โอ้โห
คือคู่นี้เขาเจ็บเพราะว่าถูกชน
แต่ว่าฝั่งกระบะเนี่ยเขาเจ็บเพราะถูกฟัน
เห็นแล้วเป็นห่วง เออคือพี่สอนบอกผมนี่ติดร่างแหไปด้วยเขาขับไล่ชนเหมือนจะเอาให้ตาย
ทั้งที่ไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลย รอยสักสักรอยยังไม่มีเลย
นี่แบบตัวเปิดเลยพี่สอนบอกนี่ผมยังไม่มีรอยสักเลยนะ
ตอนนั้นเนี่ยไม่รู้เลยว่าเขาจะขับมาชนซ้ำอะไรยังไงหรือเปล่า
เพราะว่าตกข้างทางไปแล้วสลบไปแล้ว
ซึ่งทางฝั่งภรรยาของพี่สอนเนี่ยบอกไม่รู้จะแจ้งความเอาผิดยังไงเหมือนกัน
เพราะสามีของเธอก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ก็เลยไม่รู้ว่าเออเขาจะมองคดีนี้ยังไงสำหรับเจ้าหน้าที่
มองไม่ได้เห็นว่าเขาไปฟันโดนตัวไหมจุดไหนไหมผมไม่รู้
ผมนึกว่าเอามีดไปเคาะประตูแค่นั้นแหละ
แล้วผมก็ได้ผมบอกว่าไปไปกลับบ้าน ไปกลับบ้าน
แล้วก็มีเสียงอะไรอีกนิดนึง แล้วผมก็ขับขับรถมาอยู่
สตาร์ทไว้อยู่รถน่ะผมก็ขับมาช้าสี่สิบห้าสิบมาเรื่อย
ผมไม่ได้คิดว่าเขาจะขับรถมาตามหลัง
เขาก็ขับมาประมาณแปดสิบถึงร้อย ออฟบอกว่าเอ้ยมาแล้ว
หันหลังมาปุ๊บก็ ใส่ผมเลย ครับเขาชนกะ
แล้ว ผมก็ไม่รู้เลยแต่ เขาก็ลากรถผมไปร้อยกว่าเมตร
สองร้อยเมตรรถมอเตอร์ไซค์น่ะ แล้วเขาจะกลับมาจะมาส้นอีกก็ไม่รู้
ก็เลย ออฟเขาเลยฟันใส่ไป นี่นะฮะท่านผู้ชมครับส่วนออฟ
ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ อาการยังสาหัสนะฮะ
คือออฟเนี่ยบอกว่าเพิ่งเคยเจอคู่กรณีที่ร้านส้มตำ
นี่แหละแล้วก็มาเจอกันที่ร้านตัดผมที่เกิดเหตุก็เลยทะเลาะกัน
ออฟบอกว่าคู่กรณีเนี่ยพูดจายุเขาก่อนยั่วยุแบบนักเลงนะยอม
รับว่าฟันใส่คู่กรณีก่อน แต่ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่านะ ออฟอ้างว่า
ถ้าผมไม่ทำเขาก่อนผมก็คงถูกอีกฝั่งนึงเนี่ยฟันก่อนเพราะ
คู่กรณีก็มีมีดในรถเหมือนกัน ก็เลยต้องเอามีดไล่ฟันเขา
ก่อนเพื่อป้องกันตัวแต่กลับถูกขับรถไล่ชนจะเอาให้ตาย ออฟบอก
อยากให้คู่กรณีเนี่ยมารับผิดชอบกับสิ่งที่กระทำ
ใจเหมือนกันก็กึ่มหน่อยนะที่แรกเขาเอามีดไล่ฟันผมผมไม่สู้ผมเอามีดมาอีกทีนึงแล้วทีนี้เขาขี่รถมาข้างๆผมผมก็ไม่รู้ว่าเขามีมีดจะฟันผมไม่รู้ ผมหันหน้าไปผมก็ฟันก่อนเหมือนกันทีสองที ก็ยังเล่าเรื่องไม่ค่อยตรงกันนะ ใช่ไหมทั้งคนที่เห็น ค่ะ
เหตุการณ์หรือว่าสอนหรือว่าออฟก็แล้วแต่ส่วนคนขับกระบะไล่
ชนเนี่ยตอนนี้หนีหายไปไหนไม่รู้นะครับแม่ของออฟบอกว่าเวลา
ลูกชายเมาจะชอบเออะโวยวายพูดมากหน่อย
แล้วเขาก็ศักยันต์ทั้งตัวด้วยแต่แม่ก็ไม่รู้หรอกว่าไปศักดิ์อะไรมาบ้าง
คู่กรณีแม่ก็ไม่รู้จัก แต่ก็อยากให้กลับมารับผิดชอบด้วย
ลูกชายแม่เนี่ยถูกไล่ชนจนบาดเจ็บสาหัส
แม้ว่าลูกจะไปทำร้ายเขาก่อน แต่แม่บอกว่าก็มาไล่ชนแบบ
ลูกก็เข้าโรงพยาบาลอะ เออ ไม่รู้ยังไง อืม อ่า